ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้ เพียง สี่ข้อ บ้านสมมติ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับผู้หญิงตัวเล็กที่อยู่ในวัยเริ่มโรยรา
ต้องรับภาระดูแลหลานเพียงลำพังมากกว่าสิบปี
แต่ภาระนี้ไม่ได้ใหญ่เกินกว่าหัวใจ

เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
แม่ชื่อนางอำพรศาสตร์ศิลป์จ้า

อาชีพทำการเกษตรจ้า

น้ำตาลก็เป็นลูกของลูกสาวคนโต
น้ำตาลนี่กับพ่อแม่แยกทางกันแต่น้อยๆพุ่นล่ะค่ะ
แม่หนูไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพจ้า
หนูอยู่กับแม่นูนหลายปีแล้วจ้า

อายุ สิบห้า ปี อยู่ม สองจ้ะ

น้องอ้อยก็เป็นคนนิสัย

ยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ไปหารับจ้าง

ซื่อๆจ้ะ แม่สงสารน้องอ้อยที่เป็นผู้หญิงเนี่ยไปหาแบกข้าวแบกน้ำก็บ่แม่นงานเบาๆเนาะค่ะ
หนักอีกเนาะแม่ว่า ถ้าคิดว่านะ
บ่สำหรับหนูก็บ่หนักจ้ะ

แกเป็นกำพร้ากำพร้าตั้งแต่ได้สามเดือนพุ่นค่ะ
คันแม่วันเสาร์อาทิตย์แม่พาไปนาก็ไปลกหญ้าถอนหญ้า
ซอยแม่อยู่ คิงก็เป็นพี่ชายของอ้อยนี่ล่ะค่ะ
ทุกมื้อนี้ไปเลี้ยงควายแทนยาย
แม่นวลเพิ่นก็เฮ็ดเกษตรนั่นล่ะจ้ะเฮ็ดทำนาปีละเทื่อจ้ะ
บ้านหมดเนื้อหมดตัว อันทงหน้าเราก็ต้องเว้าถึงครับก็ได้กินพี่น้องปีนี้ บ่ได้เปรียบเสียเปรียบ ปลูกข้าวแม่กะกะว่าสิได้หลายๆข้าวก็งามงามได้แม่ไปแม่ซ่อนแม่ไปทุกวันทุกวัน
เป็นหยังดอกป้าต่างคนต่างบ่มีแบ่งปันกันกินเฮาแม่ได้ข้าวมาจากขอนแก่นแม่ก็เลยมาสีแบ่งปัน
กันกินนะคะ สีมาแบ่งกันผู้ละถังพ่อได้หนึ่งได้มาเนาะ
อนหญ้าเฮ็ดหยังซอยเพิ่นแม่เอาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างว่าตั้ง
แต่แม่ได้เงินมาใส่ครอบครัว บ้านเพิ่นว่างๆเพิ่นเพิ่น

ลุ่มเพิ่นจ้ะบัดนี้พอว่างจากกลุ่มข

แม่สองพันได้ได้พิเศษตั้ง

สิบบาท สิตนจ้ะสิ

ที่ตนเพิ่นหลายจ้ะ มื้อนั้นน้องชายพ่ออ้อยนี่ล่ะค่ะ ไปเลี้ยงควายเฮ็ดควายเสีย อ้วน

ก็พากันลงไปหาเอาไฟหม้อแบตใส่หัวไปค่ะว่า

ในครัวของเพิ่นนี่มีแต่แม่นูนเป็นผู้หาเลี้ยง
น้องชายก็บ่ช่วยหยังก็กินแต่เหล้าเมาแต่ยา
ถึงแม้ว่าน้องสิกินเหล้าเมายา
แม่ก็ฮักน้องเด้ค่ะฮักหลาย
เพราะว่าน้องซัวก็เป็นน้องของแม่
กลุ้มบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นจั่งสิเซาจั่งซั้นแหมจ้ะ
เพิ่นก็บ่ฟังพวกหนูเว้าจั่งซี้จ้ะ

มื้อวันที่สี่มกราว่าหันค่ะ
เสียใจค่ะเสียใจที่น้อง

พ่อจากไป

ลูกเอ้ย ถึงสิทุกข์สิยากก็อย่าถิ่มกันเด้อ
จั่งใดก็เลี้ยงน้อง จั่งใดก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
จั่งใดก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตุ้มกันใส่กันให้ได้
มีคำหนึ่งก็แบ่งกันกินลางเทื่อ
ให้น้องกับให้หลานกินนะคะ

ก็ทุกเรื่องล่ะค่ะห่วงอ้อยก็หนึ่ง

แม่ก็บ่มีปัญญาสิไปหามาให้หลานเรียนค่ะ
หนูก็ลิโตนเพิ่นหนูก็ฮัก
เพิ่น เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงหนูมาตั้งแต่น้อยจ้ะ
เพิ่นเมื่อยนำพ่อก็เมื่อยแล้ว
ก็ยังมาเมื่อยนำเราอีกจั่งซี้จ้ะ
สถานะของบ้านนี่ลำบากแฮงค่ะ
ตอนนี้บ้านก็โทรมละค่ะ

หัวเห็นใหญ่ๆจั่งสิบ่มีวางเอาเด้อค่ะทั้งเทิง
ถ้ามีทุนสักก้อนก็อยากมาสร้างบ้านนี่แหละค่ะ

แม่ก็อยากเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาของอ้อยกับของน้ำตาล
เพิ่นก็สอนว่าถ้าตั้งใจเรียนเราเรียนได้ดีเรียนได้สูง
เราก็จะมีงานทำ ถ้าเรามีงานเฮ็ดดี เราก็สิมีเงินใช้

จ้ะ ถ้าเราบ่ทนเราก็ลำบากไปกว่านี้
จ้ะ ถ้าแม่นูนยังสู้ได้เป็นหยังเราสิสู้บ่ได้จ้ะ
ขอต้อนรับครอบครัวของแม่นูนจากจังหวัดยะโสธรครับแม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาด้วยกันสี่ชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมจ๋าอธิบายก่อนนะว่าแม่นูนเนี่ยมีศักดิ์เป็นคุณยายของเด็กภายในบ้าน
ชีวิตนะฮะแต่เด็กเรียกว่า

วันนี้พี่คิงไม่ได้มาด้วยใช่ไหมลูก
เขาไปตัดย่าเกี่ยวย่าให้ควาย

แม่ครับจากภาพชีวิตเนี่ยเห็นแม่เนี่ยทำงานหนักมาก
ปัจจุบันนี้แม่ทำอะไรบ้างครับ
ทำขนมถั่วตัดผลิตภัณฑ์จากถั่วลิสงชุมชนนะคะ
ขายกันยังไงแม่รายได้ดีไหม
เดือนหนึ่งเขาสั่งสองวันสามวันเราก็ทำตามออเดอร์ละค่ะ

ก็เอาตามแรงวันที่เราไปทำเลยค่ะ

สองพันค่ะ เพราะว่ายากไม่ได้ค่อยไปเลี้ยงหลาน
แล้วก็ไป หาย่าให้วัวควายด้วยค่ะ
หนึ่งอาชีพและที่ทำและอีกอาชีพหนึ่งของแม่ทำอะไรครับ
อาชีพหนึ่งก็ไปขายของ เป็นกรรมการร้านค้าชุมชน
แล้วก็ไปเป็นขายของช่วยเขาด้วยเพราะว่าเขาจ้างพิเศษต่างหาก

เขาก็จ้างวันละยี่สิบบาทเขาสงสารแล้วเขาก็ให้อาหารกินด้วย
แล้วก็ให้ทุกอย่างนั่นแหละที่เขามี
ก็เป็นแม่ค้าด้วยจ้ะแล้วทำอะไรอีกคะแม่?
แม่ค้าแล้วก็ทำบัญชี แล้วก็ไปรับจ้างถอนหญ้า เกี่ยวหญ้า เก็บพริกเก็บมะเขือขาย
เขาจ้างเรารายวันวันละบางครั้งก็ยี่สิบบาทเนอะบางครั้งก็ห้าสิบบาท
แล้วแต่เขาจะให้เป็นกิโลเพราะว่ามันไม่ค่อยเยอะ
แต่เขาอยากจ้างเราอยากให้เรามีรายได้ให้หลานๆไปโรงเรียนนี่ค่ะ
อืมดีจังเลยอะแม่แล้วเห็นแม่บอกว่าแม่ทำนาอีกอาชีพหนึ่ง

แม่หกไร่เป็นนาญาติพี่น้องอีกสี่ไร่เป็นสิบไร่
พี่น้องเขาไม่ได้ทำแม่หนูไม่ได้อยู่ทำนาให้หนูหน่อย
เดี๋ยวเขาก็มาขอข้าวกิน
เวลาแม่ไปทำนาหนูไปทำอะไรกันบ้างลูกอ้อย
ก็ไปถอนยาบ้างค่ะไปทำนาด้วยค่ะ

ที่บอกว่าแทบล้มทั้งยืนเลยเหมือนกัน
นาข้าว กำลังดีเลยข้าวออกรวงยังแม่

พายุโพดูลมา น้ำท่วม
แม่ไปวันที่ยี่สิบแปดน้ำยังท่วมไม่เยอะ
ไปพอไปวันที่หนึ่ง พายุไอ้คาซากิหรือยัง เข้ามาอีกลูกหนึ่ง

ตกเจ็ดวันเลยอาทิตย์หนึ่งไป
น้ำท่วมหมดเลยไปแม่ไปเห็นข้าว
เสียใจกลัวจะไม่มีข้าวมีน้ำให้ลูกให้หลานกินเลี้ยง
ลูกเลี้ยงหลานนะคะยิ่งจนยิ่งทุกข์อยู่น้ำยิ่งมาท่วมอีก
กลับมาเหนื่อยนายนั่งร้องไห้เลย หมดเลยมันหมดกำลังใจมันหมดทุก
อย่างเลยเหรอฮะจ้ะสุดเลย ไปร้องไห้ให้ลูกหลานเห็นบ้างไหม?
ไม่ค่ะกลัวหลานจะสงสารมากแกกลัวแกจะไม่ได้ตั้งใจเรียน
กลัวจะห่วงยายเยอะ เผื่อแกจะไม่มีกำลังใจเรียนค่ะ
แม่ได้กำลังใจมาจากใครครับ ได้กำลังใจมาจากหลานหลานนี่แหละค่ะ
ช่วยถ้าเหนื่อยมาแม่เขาก็บอกสู้นะแม่สู้นะ
เผื่อหนูโตขึ้นหนูจะหาเลี้ยงแม่เอง
แต่มีอยู่หนึ่งคนแล้วตอนนี้ต้องออกจากโรงเรียน

ก็แม่ไม่มีตังค์ให้เขาไปเรียนต่อเลยก็บอกว่า
คิงเอ้ยออกมาลงออกจากโรงเรียนเถอะ

เขาออกป หกนั่นนะคะเขาจะไปต่อม.
เพราะว่าไม่มีตังค์ก็เลยไม่ให้เขาเลยไปเรียน
เขาก็เสียใจอยู่แต่เขาก็บอกว่าแม่ทำยังไง
งั้นผมจะค่อยหาตังค์ช่วยแม่นิดหน่อยเพื่อให้น้องได้เรียน

แม่อยากจะบอกอะไรกับน้องอยากให้กำลังใจอะไรกับน้องคิงไหม
ในฐานะที่เขาเป็นคนหนึ่งที่เสียสละเพื่อครอบครัว
คิงเอ้ย คิงบ่ได้เรียนก็บ่เป็นหยังดอกลูกให้น้องเรียน
แต่ว่าแม่ก็ฮักคิงคือเก่านั่นล่ะ
คิงเป็นคนดีของแม่อยู่ที่เสียสละให้น้องเรียนเด้อ
และเห็นบอกว่ามีหนี้ก้อนใหญ่อีกก้อนหนึ่ง
ที่เพิ่มมาจากน้องชาย
นี่ร้านค้าเนี่ยค่ะเพราะว่าน้องเป็นคนติดเหล้า
แล้วก็เป็นประสาทนิดนึงจะไปเอาเหล้าวันละขวดสองขวด
เป็นเงินสองหมื่นสามหมื่นเขาก็ บอกว่าร้านค้าตัวเอง
ไปเอาไปเดินเอามาไปเดินเอามาทั้งวัน

แม่ก็ขายควายตัวหนึ่งควายตัวผู้ขายไปสามหมื่น
ขายเพื่อมาใช้หนี้ร้านค้าให้น้องชาย
น้องชายไปติดหนี้ร้านค้าเพราะว่าเขาจะครบหกเดือน
เขาจะทำงบปันผลเขาก็เลยว่าบอก
ยายยายเอาตังค่ะ น้องชายมาเซ็นเหล้ามาให้ร้านค้าหน่อยนะ
ถ้ายายไม่จ่ายเขาก็ปันผลไม่ได้

เพราะว่าถึงจะชั่วก็น้องเราถึงจะดีก็น้องเรา
แม่เคยสั่งสอนไว้ว่า ถ้าเราเป็นพี่
เราต้องดูแลน้องดูแลลูกหลานให้ดีรักกัน
ถึงจะยากดีมีจนยังไงก็รักกันแพงกัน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

ไม่ค่อยเยอะค่ะ เขาก็แบ่งให้ประมาณยี่สิบบาทสามสิบบาทนี่แหละค่ะ
ตามแรง ตัวเล็กจ้ะ ของเด็ก มีอยู่วันหนึ่งเห็นนั่งล้อมวงกินหมูกระทะกัน
คืออาหารแบบว่าสุดพิเศษมากเลยไหมมื้อนั้นจ้ะ
ใครเป็นคนเริ่มต้นก่อน พี่คิงนะคะ พี่คิงค่ะ
พี่อิงก็บอกว่าอยากกินหมูกระทะไหมถ้าอยากกินก็ช่วยกันเก็บตังค์ค่ะ
หนูเก็บได้เท่าไหร่ อ้อยก็ได้ร้อยไอ้คิงก็ร้อยกว่าไอ้น้ำตาลก็สามสิบบาทนะคะ
รวมกันไปซื้อ ก็โถเก็บเงินกันเขาเก็บกันนานไหมแม่
เกือบเดือนค่ะเพราะว่า เด็กๆก็ไปโรงเรียนกว่าเขาจะกลับมาก็
ตอนค่ำเราไปกอกข้าวขนข้าวขึ้นยุ้งฉางมันก็ไม่ได้ทุกวัน
บางวันเขาก็จ้างบางวันเขาก็ไม่ได้จ้าง มื้อนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
มื้อนั้นมีความสุขมากค่ะ ที่ลูกหลานได้กินและแม่ก็ได้กินกับเขาด้วย
ภูมิใจดีใจที่ลูกหลานเก็บตังค์ซื้อ หมูกระทะได้กินกับเพื่อนบ้านเขามั่ง
อร่อยไหมลูก ไอ้น้ำตาลเป็นไงบ้างลูก อร่อยค่ะ อร่อย
กินกินเยอะกว่าใครเลยไหมลูกวันนั้น เอาจริงเอาความจริงคุยกัน

แม่เห็นหลานทำงานหนักอย่างเงี้ยในความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างครับ ก็รู้สึกสงสารเป็นห่วง
ไอ้คิงก็อยากจะทำ อยากจะเลี้ยงปลาเขาเห็นน้องไอ้ไม่มีตังค์เขาก็อยากจะหาอาชีพเสริมช่วยแม่นะคะ
เผื่อน้องจะได้เอาไปซื้อขนมกินที่โรงเรียนแกบอกแม่ แม่เป็นห่วงอะไรมากที่สุดเนี่ยตอนนี้ครับ
เป็นห่วงไอ้ลูกหลานจะไม่ได้เรียนและก็ห่วงเขาจะไม่มีบ้านอยู่มีเรามีบ้านก็บ้านของเราก็จะผุพังแล้วข้างบนน่ะ
มันเป็นยังไงลักษณะบ้านตอนนี้ที่ห่วง ลักษณะบ้านมันปวกกินข้างบนบ้านจะกลัวฝนลมมามันจะพังทับลูกลูกหลานหลานจะได้รับบาดเจ็บก็
อยู่มากี่ปีแล้วครับบ้านอยู่ มาห้าสิบหกปีตั้งแต่พ่ออ้อยเกิดนะคะ
วันนี้ถ้าแม่ได้ทุนไปต่อชีวิตแม่คิดว่าจะไปต่ออะไรก่อนเลยครับอันดับแรกจ้ะแม่ อันดับแรกแม่ก็จะไป ซ่อมแซมบ้านให้ลูกให้หลานอยู่
แล้วก็เหลือนั่นก็จะเป็นทุนการศึกษาให้หลานทั้งสองคนค่ะ จ้ะ มันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะแม่ เนาะ
วันนี้ขอบพระคุณสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนะแม่นะสู้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ จ้า
คุณผู้ชมครับความรักของหลานนะครับก็เหมือนผ้าเช็ดหน้าที่คอยซับหยาดเหงื่อเวลาที่ยายเหนื่อย
คอยซับน้ำตาเวลาที่ยายท้อและเป็นน้ำทิพย์ที่ทำให้ยายได้สู้ต่อช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่นูนจากจังหวัดยะโสธร
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับวินาทีสำคัญของครอบครัวแม่นูนจากยะโสธรนะครับ
มากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เตรียมตัวมาดีไหมครับครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่นูนมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้แม่มั่นใจเรื่องไหนแม่ตอบเรื่องนั้น
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งขนมถั่วตัด
เรื่องที่สองจังหวัดยะโสธร
เรื่องที่สามจินตราภูลาภ
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าพระอภัยมณี

เรื่องขนมถั่วตัดครับ
ขนมถั่วตัด ก็คืออีกหนึ่งอาชีพของชุมชนด้วย
เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับ

ขายที่ร้านค้าชุมชนและรถเล่ทั่วไปค่ะ

แม่ก็ทำหน้าที่ทั่วไปแหละค่ะ
เป็นคนแพ็คใส่ถุงสอง

แล้วก็มาทำเป็นโหล สี่

ถ้าคนอื่นเขาไม่ได้ไปเราก็ไปทำหน้าที่เขา

แม่ครับจริงแล้วแม่ทำบ่อยแค่ไหนความถี่ของการทำถั่วเนี่ย
ถ้าออเดอร์สั่งก็จะทำสองสามวันค่ะ

บางครั้งก็ห้าสิบโหลบางครั้งก็ร้อยโหลค่ะ

ส่วนใหญ่ขายในจังหวัดเราหรือว่าไปต่างจังหวัด
จังหวัดเราก็ขายไปต่างจังหวัดก็ขาย
แต่ก่อนปียังไม่มีโควิดก็ส่งไปมาเลเซียด้วยค่ะ

เอาล่ะพร้อมนะครับขนมถั่วตัดนะ
และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

จริงวัตถุดิบอะไรพวกนี้ก็เป็นของชุมชนหมดเลยป่ะ

แล้วก็มาทำมากวนมาแพ็คกันอย่างนี้เนอะทำกันนะครับ

เดี๋ยวแม่ต้องนำถั่วตัดนะฮะใส่ถุงนี่คือตัวอย่างนะคุณผู้ชม

เหรอเอาใครดีอะครับ

ภัยเชิญครับเป็นผู้ช่วย
โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือบรรจุขนมถั่วตัดใส่ถุงจำนวนสี่สิบชิ้นภายในเวลาสามนาที
ยายทำขนมถั่วตัดทำวันละสามสิบสี่สิบโหลแต่ตอนนี้มาทำแข่งกับเวลายายก็ไม่มั่นใจเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ
เอาละฮะนี่คืออีกหนึ่งอาชีพนะครับ
ที่ทั้งสองแม่นะครับก็ยังทำอยู่ในชุมชนนะครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ

เอาละแข่งกันแล้วตอนนี้สองแม่นะฮะ
ที่สำคัญนะครับต้องครบสี่สิบชิ้นนะฮะ
ถ้าไม่ครบไปนับบนถาดนั่นถือว่าฟาวนะครับ

แม่นูนนะครับจะเริ่มติดแล้วนะฮะ

เสร็จก็จะเห็นนะฮะว่าก็ไปช่วยอีกด้านหนึ่งนับเลยรีบกันเลยนะครับ
ขอเชิญแม่ภัยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

อยู่ที่ยะโสมากี่ปีแล้วครับ

ถ้าเป็นคนที่ยะโสธรจริงเนี่ย

ที่นี่คือพญาคานคาก
พิพิธภัณฑ์พญาคันคาก

ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คไหมแม่สวยไหม

บอกข้างในตัวคังคกคือหรือพญาคันคากเนี่ยก็คือใหญ่มากเลยเหรอครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พิพิธภัณฑ์พญาคันคากมีความสูงกี่เมตร

ตัวเลือกที่สอง สิบห้าเมตร

และตัวเลือกที่สี่ สิบเก้าเมตร
แม่เคยไปพญาคันคากบ่อยแล้วก็เคยขึ้นไปถึงปากพญาคันคาก
แม่คิดว่าที่แม่เดาถูกแน่นอน
ตัวเลือกที่สี่ค่ะ สิบเก้าเมตร
ตัวเลือกที่สี่ สิบเก้าเมตรครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะแม่ภัยนะ

เอาล่ะแม่ภัยยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้ำอ้อย และจะเลือกเรื่องไหนให้น้องน้ำอ้อย

คือเรื่อง จินตลาภูลาภ

จินตลาภูลาภนะครับขอให้โชคดี
ขอเชิญน้องน้ำอ้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จริงแล้วชอบฟังเพลงพี่จินไหม

ในบ้านหลังนี้ใครเป็นแฟนพี่จินตลาตัวจริงบ้าง

แม่ชอบแต่ว่า กลายเป็นน้ำอ้อยต้องขึ้นมาตอบนะลูก

เตางอยร้องได้บ้างไหม
แต่ก่อนร้องได้ค่ะตอนนี้ไม่ค่อยได้ฟังค่ะก็จำไม่ค่อยได้ค่ะ

เคยนะผ่านผ่านตาไหม

เพราะว่าอะไรรู้ป่ะลูกมีภาพขึ้นให้ด้วยพญาเต่างอย
นี่เขาเบอร์ภาพเอาไว้ตรงนี้คำถามอยู่ตรงนี้เองลูก
คำถามสมาธิดีคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่หนึ่งพศ๒๕๖๒
ตัวเลือกที่๒พศ๒๕๖๒
ตัวเลือกที่สามพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ตัวเลือกที่สี่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
หนูก็เคยเบิ่ง เอ็ม วี เต่างอยหนูก็เห็นฐานแวบๆหนูก็คิดว่าหนูสิ
ถูกก็เป็นกำลังใจให้หนูนำเด้อค่ะ ตัวเลือกที่สี่ค่ะ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตัวเลือกที่สี่พศสอง
ขอให้โชคดีนะลูกนะขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เหลือน้ำตาลหนูจะเลือกเรื่องไหนให้น้ำตาลขึ้นมาตอบ

บ้านของเราพระอภัยมณี

บ้านของเราขอเชิญน้ำตาลมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้ำตาลอยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วลูก

วิ่งหมดทุกซอกทุกมุมยัง

ประตูบานนี้ อยู่ตรงไหนของบ้านลูก

เป็นประตูเข้าไปในห้องอะไรลูก
ห้องพี่คิงค่ะ

สังเกตเห็นอะไรตรงประตูบ้างลูก
เชือกแล้วก็ไม้กวาด

นี่คือยันที่เป็นรูปแม่นางขวับ
แขวนมานานหรือยังลูกยันผืนนี้

ไปทำบุญเขาก็แจกมาค่ะ
คำถามมันอยู่ตรงยันผืนนี้ลูก

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คาถาบนผ้ายันนี้มีข้อความว่าอะไร

เอหิมานิมามะ

หิมาเอ มะมานิ

มานิมามะเอหิ

มะมาเอหิมานิ
ผ้ายันนี้ติดอยู่หน้าห้องพี่คิงค่ะ
หนูไม่ค่อยได้สังเกต
แต่หนูจะทำให้มันได้ค่ะ

มานิมามะเอหิค่ะ

มานิมามะเอหิ
เอาละลูกขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

ครอบครัวของแม่นูนนะครับจะสามารถพิธีโจทย์ได้หมดเลยสี่ข้อ
แล้วคว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ

นะครับว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้โดยมีเวลาไขกุญแจนะครับ
ดอกละยี่สิบวินาทีมาตามจำนวนกุญแจก็ได้หรือมาเพียงท่านเดียวก็ได้
ซึ่งภายในตู้โบนัสจะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งตู้ ห้าพัน บาท สองตู้
และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้ วันนี้ผมขอให้โชคดีนะครับ มาพร้อมหรือยังครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

หนักกว่านี้ที่ตนคนร้ายจ้ะ
มิวสิกวิดีโอเพลงเต่างอย
ที่ฐานของรูปปั้นพญาเต่างอย
ระบุปีพศใด

ในมิวสิกวีดีโอเพลงเตางอยนะครับที่ฐานของรูปปั้นพญาเต่างอยระบุปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
รูปปั้นพญาเต่างอยนะครับตั้งอยู่ที่สวนสาธารณะและสวนสุขภาพตำบลเต่างอยอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะฮะ
ทำไปได้แล้วหนึ่งข้อครอบครัวของแม่นูนจากยะโสธรนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เรื่องที่จะเฉลยต่อไปนะครับผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องจังหวัดยะโสธรครับ
แม่เป็นเพื่อนบ้านของแม่นุ่นจ้ะแม่ได้เข้ามาจากขอนแก่นแม่ก็เลยมาสีแบ่งปันกันกิน
สีมาแบ่งกันผู้ละถังพ่อได้หนึ่งได้มาเนาะค่ะเนาะ
พิธภัณฑ์พญาคันคากมีความสูงกี่เมตร
ตัวเลือกที่สี่ค่ะ สิบเก้าเมตร
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อนี้นะครับหนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอกนะฮะ
ถูกครับ
พิพิธภัณฑ์พญาคันคากนะครับมีความสูงทั้งหมดสิบเก้าเมตร
ภายในอาคารประกอบไปด้วยที่จัดนิทัศกาลจำนวนห้าชั้นด้วยกัน
เอาล่ะทำไปได้แล้วสองข้อนะครับตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ข้อต่อไปลุ้นเงินแสนและลุ้นเงินล้านต้องผ่านเงินแสนนี้ไปให้ได้ก่อนนะครับ
จากเรื่องบ้านของเราครับ
แม่หนูไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพหนูอยู่กับแม่นู่นหลายปีแล้วจ้า
หนูก็หลิโตนเพิ่นหนูก็ฮักเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงหนูมาตั้งแต่น้อยจ้า
คาถาบนผ้ายันนี้มีข้อความว่าอะไร
ข้อสามค่ะ มานิมามะเอหิค่ะ
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

เพราะว่าคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คืออยู่ที่ตัวเลือกที่หนึ่งเลยครับ
หิมานิมามะพลาดไปหนึ่งข้อนะครับ
ตอนนี้อย่าเพิ่งใจเสียนะครับอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้าน
แต่ยังเหลืออีกหนึ่งข้อลุ้นเงินแสนกันต่อนะครับ
ครอบครัวของแม่นูนจากจังหวัดยะโสธรนะครับ
ได้รับทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก

ถ้าเรื่องสุดท้ายที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้นะครับ
ถ้าทำได้เนี่ยนะครับก็นั่นหมายถึงว่าหนึ่งแสนบาท
กุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอกนะฮะ
จากเรื่องขนมถั่วตัดครับ สงสารหลานเป็นกำพร้ากำพร้อยมาแล้ว ยังมาเฮ็ดงานหนักอีกย้อนเงินมันบ่พอแม่ก็เฮ็ดทุกวิถีทางเฮ็ดหยังซอยเพิ่นแม่เอาเบิดทุกสิ่ง
บรรจุขนมถั่วตัดใส่ถุงจำนวนสี่สิบถุงภายในเวลา

แม่นูนทำได้หรือไม่ได้ครับ

ไม่ได้นะครับ

เพราะว่าใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสามนาทีสี่วินาที
เอาละฮะวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับครอบครัวของแม่นูนจากยะโสธรนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
ลุ้นโบนัสกันต่อครับโบนัสหลังตู้
รอให้ไขอยู่สองตู้ด้วยกันขอเชิญประจำที่ครับ
เลือกได้คนละดอกนะครับตามจำนวนของกุญแจเลือกครับ
หนึ่งดอกแล้วนะครับแม่ภัยเลือกเลยครับ
ดอกแรกถ้าไขแล้วไม่ออกให้รีบเปลี่ยนตู้นะลูก
ถ้าหนูใช้เวลาเกินไปดอกที่สองจะกดดันทันที
ถ้าพร้อมแล้วไขครับ

เท่าไหร่ เท่าไหร่ขอให้โชคดีนะขอให้ได้ดังที่ตั้งใจนะ
เท่าไร เท่าไร เท่าไร
และคือ ห้าพัน บาทครับ มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสองว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่

ของแม่นูนจากจังหวัดยะโสธรนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพัน บาท

แม่จะนำเงินนี้ไปต่อชีวิตอะไรก่อนครับ
ต่อให้ลูก ทำบ่อปลากะให้หลานเรียนเป็นทุนการศึกษาของลูกหลานค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะลงพันธุ์ปลาหรือว่าใดทั้งสิ้นแม่ฝากบอกด้วยนะ
ว่าค่อยลงก่อนลูกรอให้มันขยายพันธุ์เนอะแม่ภัยเนอะ
ไม่งั้นถ้าเกิดว่าลงฮวบห้าไปแล้วถ้าเราเลี้ยงไม่รอดหมดเลยนะแม่นะครับ

พวกเราทุกคนเป็นกำลังใจให้เนี่ยเหมือนแม่ภัยแล้วก็เหมือนเด็กนะครับ
ในบ้านก็มีกำลังใจที่อบอุ่นและรอบข้างก็ยังมีกรยานมิตร
แล้วก็มีน้ำใจร่วมกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ความรักและการช่วยเหลือดูแลของคนในครอบครัว
คือแรงผลักดันที่ทำให้เราฝ่าฟันวิกฤตต่างไปได้
เรามาร่วมกันเป็นพลังบวกให้กับครอบครัวของแม่นูนนะครับ
ยะโสธรด้วยทานน้ำใจจากคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อย
ผมเชื่อนะครับว่าคุณผู้ชมนั้นที่มีกำลังทรัพย
ถ้าเกิดว่าอยากจะช่วยอยากจะทำบุญทำเถอะครับ
เพราะว่าครอบครัวของแม่ลำบากจริง

วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่มาเล่าเรื่องราวดีให้
แล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามา
ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงคุณพระคุ้มครองนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิชัยลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
พ่อผมเขาตาบอด ไปไหนผมต้องจูงครับ
ทุกวันนี้ผมมีอาชีพทำไร่ทำสวนครับ
เวลาผมจูงพ่อขึ้นเขาไป พ่อไม่เคยหกล้มนะครับ
เพราะผมคอยดูทางให้พ่อครับ
ทุกวันนี้ภาพที่ผมฝันคือภาพครอบครัวของผมมีความสุข
ปอกเปลือกข้าวโพดจำนวนสิบถุงภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ